บอกเป็นแก๊งดาวไถแต่ดาวไถแบบนี้มีเครื่องแบบด้วยนะคะ
เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่เขาก็พอมีฐานะแหละนะ
เขาก็เอาคลิปคลิปหนึ่งมาโพสต์ไว้แล้วก็เอาภาพใบร้องเรียนมาโพสต์
ขอเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ถูกตำรวจไถเงินห้าแสนบาท
แต่ว่าจ่ายจริงเนี่ยสามแสนแต่ที่แน่คือมันไม่ควรจะต้องจ่าย
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังผู้ชายคนนี้เขามีภรรยาเป็นคนต่างด้าว
คือเธอไปงานแต่งมากับเพื่อนอีกหลายคน
กลับมาที่ด่านแม่อายปุ๊บเอ้าเจอตำรวจตั้งด่านตรวจ
ตรวจรถก่อนแล้วตรวจปัสสาวะก่อนแล้ว
ตรวจทุกอย่างก่อนแล้วมันไม่มีอะไรผิดปกติ
ขอตรวจบัตรเธอลืมเอาบัตรไป
เธอไปกับลูกชายนะคะวัยหนึ่งขวบกับอีกหนึ่งเดือน
โดนเรียกไปเจรจาต่างหากส่วนตัว
ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปที่เขาโพสต์ไว้ก่อนกันละกัน
เสียงผู้หญิงที่ได้ยินเนี่ยนะคะคือเสียงของนางพิมชนก

ในมือเนี่ยอุ้มเด็กอยู่นะคะเป็นลูกชายวัยหนึ่งขวบ
เดือน ส่วนในคลิปคุณผู้ชมเห็นชัดเจนเนาะ
ตำรวจจริงอะค่ะอยู่ในเครื่องแบบด้วยนะคะ
ที่เขาก็พูดบอกว่าเออถ้าถ่ายเดี๋ยวจะไม่ช่วยแล้วนะ
เรื่องนี้ฝ่ายสามีเขาเป็นคนเอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
นายฐานพลสวคลเขียนแคปชั่นบอกว่า

ถึงได้จับเด็กและผู้หญิงมาข่มขู่รีดไถเป็นเงินสามแสนบาท
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ค่ะนางพิมชนกไปงานแต่ง
กลับมาเจอตำรวจสกัดจับตรงพื้นที่แม่อาย
ลืมเอาบัตรไปไม่ได้พกบัตรไปด้วย
ตำรวจเลยนำตัวขึ้นรถพร้อมกับคนอื่นอีกสามคน
ไปเจรจาแต่ไม่ใช่ที่สถานีตำรวจนะคะ

พาตัวขึ้นป่าไปเจรจาแจ้งข้อหา
นำพาคนต่างด้าวเข้าเมืองให้ที่ซุกซ่อน
ไม่จับแต่เรียกเงินครั้งแรกเรียกแสนนึง
แต่พอรู้ว่าเอ้าสามีเป็นเจ้าของร้านอาหารในพื้นที่เชียงใหม่เหรอ

เอามีบวกด้วย เอาบวกขึ้นไปเป็นห้าแสนก็แล้วกัน
ทีนี้ฝ่ายผู้หญิงอยู่กับลูกก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
ก็ลืมเอาบัตรมาจริงไปกดเงินให้แปดหมื่นบาท
หลังจากนั้นไปโอนเพิ่มให้อีกหกหมื่นบาท
ยังไม่ครบเลยอะเขาจะเอาตั้งห้าแสน
ผู้ใหญ่บ้านหญิงคนนึงมาช่วยพยายามจะไกล่เกลี่ย
แล้วก็ให้ยืมเงินก่อนละกันให้ตำรวจไปแสนหก
ทุกคนเลยได้รับการปล่อยตัวตอนสองทุ่ม
เหตุการณ์คุณผู้ชมยังเห็นอยู่เนาะน่าจะเกิดขึ้นช่วงบ่าย

พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินปล่อยตัวได้ตอนสองทุ่ม
แล้วผู้ใหญ่บ้านหญิงคนนั้นก็มาทวงเงินจากนายฐานพล
ว่าเออนี่ก็ให้เธอให้เมียยืมเงินไปแสนหกโอนคืนให้ด้วย

รวมแล้วทั้งหมดครอบครัวนี้ครอบครัวในฐานพลเสียเงินไปสามแสนนะคะ
เขาก็เดินทางไปร้องเรียนที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเลย
มีคนในพื้นที่หลายคนเป็นตัวแทนเข้าเจรจาด้วยบอกว่า
มันไม่ควรมีข้อร้องเรียนอะไรแล้วคุณควรจะคืนเงินให้กับคนกลุ่มนี้ด้วย
เพราะว่าเขาไม่ได้ผิดนี่มันคือการรีดไถ
ทีนี้ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวกำลังสัมภาษณ์นายฐานพลกับครอบครัวอยู่
มีโทรศัพท์สายหนึ่งที่อ้างว่าเป็นอดีตนายกเทศบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอแม่อายโทรมาคุณผู้ชม
โทรมาถึงสองครั้งนะคะบอกว่ารับเงินไปแล้วจบเรื่องได้ไหมไม่เอาเรื่องตำรวจ
แต่เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้ารู้เรื่องแล้วนะคะ
ก็เลยกำชับมาบอกว่าให้รับเรื่องร้องทุกข์ชาวบ้านไว้แล้วสืบสวนสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา